ดูข่าวนี้กันหน่อยค่ะข่าวนี้เป็นขโมยขโจร
คราวนี้ค่ะขโมยเนี่ยเขาขโมยซิงเกิ้ลเพลงคุณ

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับคนวงการบันเทิงค่ะ
คือซิงเกิ้ลเพลงนี้เขากำลังจะปล่อยต้นเดือนหน้า
เซฟไฟล์เสร็จเรียบร้อยเก็บเอาไว้ในแม็กบุ๊ก
แล้วเจ้าโจรเนี่ยมันเข้ามามันขโมยแม็กบุ๊กไป
นี่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสองสิบเจ็ดนาทีของเมื่อวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาค่ะ
บ้านของคุณหมูวิทยาวัฒน์พักแจ่มหรือว่าคุณหมูมือกลองสวิตช์มูลเล็ตเนี่ยนะคะ
อยู่แถวรามคำแหงซึ่งนี่ค่ะเป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดที่คุณหมู
ใส่เสื้อสกรีนเป็นลายชาวร็อกเลยเดินเรียบเคียง
แล้วก็เหมือนกับเขารู้มุมของกล้องวงจรปิดหรือเปล่าไม่รู้นะ
เพราะว่าเขาเอาเสื้อมาปิดหน้าแล้วก็หลบมุมกล้องวงจรปิด
พอหลบพ้นรัศมีกล้องคุณผู้ชมดูนะ
เนี่ยคือปีนมีการปีนข้ามรั้ว พอข้ามรั้วมาเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย
โจรเนี่ยตัดมุ้งลวดแล้วก็เข้ามา มาเอาของไปเอาอะไรไปบ้างล่ะ
กรีดมุ้งลวดแล้วก็เข้ามา ซึ่งเขาเอาอะไรไปบ้าง
นี่คุณหมูโพสต์นะบอกว่านอกจากเสียทรัพย์แล้วเนี่ยในคอมเครื่องนั้นมันมีข้อมูล

แล้วแฟนคลับเขาก็มาคอมเมนต์ในโพสต์ของพี่หมูเยอะเลย
บอกว่าอุ้ยนี่เป็นตีนแมวชาวร็อกหรือเปล่าเนี่ย
เขารู้จักวงสวิตมูเล็ตหรือเปล่าแล้วก็เลยจะมาเอาเพลงไปหรือเปล่า
เอาคนก็ตั้งข้อสังเกตกันไปแต่ทีนี้ ทีมข่าวของเราอะค่ะ
ได้คุยได้สอบถามกับคุณหมูก็อัปเดตนะว่าเป็นยังไง
หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยจับตัวคนร้ายได้หรือยัง
หมูบอกว่าตอนนี้ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้เลยมูลค่าความเสียหายมันไม่ได้เยอะมาก
แต่ว่าสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยผมอยากได้ไฟล์เพลงคืน
แล้วก็บอกด้วยนะบอกว่านี่ยังโชคดีนะที่คนร้ายไม่ได้บุกเข้ามาในห้อง
ไม่งั้นคงมีการต่อสู้อาจจะเลือดตกยางออก
อาจจะมีใครเป็นฝ่ายเจ็บได้อะค่ะทีนี้คุณหมูก็เลยฝาก
ฝากไปถึงหัวขโมยคนนี้ด้วยเอาฟังหน่อยค่ะ
ที่ตำรวจเมื่อวานผมเพิ่งโทรไปถามว่ามีอะไรคืบหน้าไหม
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะเข้ามาเช็คกล้องจรปิดในซอยเพิ่ม
ตอนนั้นโจรเข้ามาประมาณตีสองสิบเจ็ดนาที
ซึ่งผมยังไม่ได้นอนแล้วก็ยังอยู่ชั้นสองบนบ้าน
อยู่ก็เอามาวางคืนก็ได้ครับวางไว้หน้าบ้านก็ได้
หรือว่ากดออดก็ได้ครับก็มาคุยกันดีๆก็ได้ก็
ก็อยากได้คอมคืนเพราะว่ามันมีข้อมูลสำคัญอะไรในนั้นเยอะเหมือนกัน